เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา

พระแทงพระกันซะแล้ว

ฝั่งของพระที่เจ็บเนี่ยค่ะ
ไปแอบจับไก่

กุฏินั้นเนี่ยเขามีไก่เยอะ

นี่พระรูปนี้ก็เมื่อคืนนี้ก็

นี่ฮะฟันเข้าไปแทงเข้าไป

ไม่รู้ว่าจะโดนขนาดนี้โอ้โหดูสิ
ชื่อเล่นคือพระป๊อกนะครับเลือดโชคเลยนะฮะ
ถูกฟันถูกเฉือนเข้าไปเนี่ยโดยเฉพาะที่แขนนะครับ
เนื้อนี่หลุดเลยนะฮะแขนซ้ายนะครับ แล้วก็ที่ศีรษะด้วยนะครับ
แขนด้านขวาด้วยใต้ราวนมด้านซ้ายด้วยนะครับที่มีบาดแผลนะฮะ
ส่วนพระที่ก่อเหตุก็คือซ้ายมือนะครับพระนพดลนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่มาถึงก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
นี่เป็นช่วงที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะฮะเห็นไกลอยู่นู้นนะฮะอ่า
เห็นไหมฮะ ในที่เกิดเหตุตรงนู้นนะครับ
วัดในไร่ตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับท่านผู้ชมครับ
คือผู้ก่อเหตุเนี่ยพระนพดลอายุสามสิบสามปีนะครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงมาดูพระที่เจ็บเนี่ย
ก็ยืนรออยู่ที่หน้ากุฏินะครับ ซ้ายมือนะฮะพระนพดลนะครับ
พระนพดลเนี่ยบอกว่าทะเลาะกับพระป๊อกนะฮะที่บาดเจ็บ
เนื่องจากพระป๊อกเนี่ยบุกมาแถวกุฏิของตัวเอง
แล้วใกล้ใกล้กุฏิเนี่ยแถวลานแถวข้างกุฏิเนี่ยมีไก่เยอะนะฮะ
แล้วมาจับไก่ค่ะอ่าแล้วพอเข้าไปดูเนี่ยถูกต่อยก่อน
ก็เลยป้องกันตัวด้วยการแกว่งมีดไปมา
ไม่รู้ว่าไปโดนส่วนไหนของพระป๊อกบ้าง
ตำรวจบอกเอาไม่เป็นไรก็นิมนต์ไปที่โรงพักก่อนกันแล้วกัน
เนื่องจากมีการใช้อาวุธนี่ก็แล้วก็มีคนที่บาดเจ็บนะครับ
ล่าสุดนะฮะวันนี้คุณออสซี่ดนลวีผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปที่วัดที่เกิดเหตุนะฮะ
นี่เช้าวันนี้พระทั้งสองรูปเมื่อคืนนี้ ท่านจ้าวาดวัดในไร่ ก็เรียกมา อบรมสั่งสอน
คุณนอสซี่ก็เลยไปถามถามพระนพดลก่อนนะพระรูปที่ก่อเหตุนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พระนพดลบอกว่าเมื่อคืนนี้ช่วงเกิดเหตุเนี่ยนั่งดื่มกาแฟอยู่ที่หน้ากุฏิ
ดื่มน้ำปานะอันนี้ดื่มได้นะฮะช่วงค่ำมืดนะครับ
หลังเที่ยงหลังเย็นมาเนี่ยนะฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยนะฮะ เห็นใครก็ไม่รู้
เป็นเงาผู้ชายสองคนส่องไฟฉายอยู่ที่ลานหลังวัดข้างกุฏิของพระนพดล
คิดว่าเป็นโจรฮะก็เลยตะโกนถามว่าใครมาทำอะไรตรงนี้
แต่ฝั่งนั้นเนี่ยตะโกนด่ากลับมาด้วยถ้อยคำหยาบคาย ก็เลยหยิบมีดปอกผลไม้
แล้วก็เดินเข้าไปดูพอไปถึงเนี่ยผู้ชายคนนึงวิ่งหนีไปก่อนเหลืออยู่คนเดียว
พอเข้าไปดูใกล้เอ้า พระป๊อก พระวัดเดียวกัน พระป๊อกบอกอ๋อมาจับไก่
ก็เลยเตือนไปว่านี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์นะท่านท่านจะมาจับไก่อะไรดึกดื่นแบบนี้
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจอะไรจะให้เจ็บหนักขนาดนั้นตอนนั้นไม่รู้จริงว่าโดนตรงไหนบ้าง
แล้วไม่เคยมีเรื่องหมางใจกันมาก่อนด้วยแม้ว่า
อีกฝ่ายนึงเนี่ยจะชอบประพฤติตัวไม่เหมาะสมอ้างว่าพระอีก
ว่า ตอนนี้เนี่ยพระนพดลบอกว่า นอกจากจะเกิดเรื่อง
ตรงนี้แล้วเนี่ยอยากจะให้ตำรวจเนี่ยนะฮะช่วยตรวจสารเสพ
ติดในร่างกายของพระป๊อกด้วย
ถ้าเกิดว่าเขาจะอ้างมาจับกงจับไก่ถามว่าจับได้เหรอ
นี่มันเขตอภัยธานแล้วพระมาทำได้เองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เลยป้องกันตัว ต่อยมาต่อยมาเนี่ยตา

แค่นั้น อยากให้ตรวจเรื่องสารเสพติดด้วยอะไรด้วย
แต่ว่าไม่รู้ว่าตรวจหรือยังตำรวจเนอะ อ่า
อันนี้คือทางฝั่งของพระนพดลนะครับทุกผู้ชมครับ
อันนี้ทางทางฝั่งพระป๊อกหน่อยนะฮะที่ถูกฟันถูกอะไรจนเจ็บเนี่ยนะครับ
นี่โอ้โหไปโรงพยาบาลมาแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะ
วันนี้อยู่ที่วัดแล้วนะฮะคุณออสซี่โดลวีก็ไปถามนะครับ
พระป๊อกเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ฮะที่ไปที่ข้างกุฏิของพระนพดลเมื่อคืนนี้เนี่ย
ก็เนื่องจากข้างกุฏิพระนพดลเนี่ยมีไก่เยอะจริงนะ
อยากจะไปจับมาเลี้ยงฮะค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบเลี้ยงไก่
กุฏิของอัตมาเนี่ยอัตมาอยู่รูปเดียวมันเหงา
เลยอยากจะได้ไก่จากกุฏิของพระนพดลมาเลี้ยงแก้เหงา
เหรอคะมาจับตอนดึกอย่างนี้เหรอคะ
พระป๊อกบอกกลางคืนมันจับง่ายฮะ ผมก็ไม่เคย จับกงจับไก่อะไรกลางคืนอะไรพวกนี้
คุณเข็มมาสอนไปถามติ ติเขาเลี้ยงไก่เขาเลี้ยงสัตว์เขาชอบสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ เหรอคะ
นี่นะฮะคือทีนี้ชาวบ้านอีกคนนึงที่ไปด้วยกันเนี่ย
ป๊อกบอกว่าไปจริงนะฮะชวนไปนะให้เขาไปช่วยหน่อย
แต่ช่วงนั้นเขาก็คงจะตกใจก็เลยวิ่งหนีไป
ทีนี้พระนพดลเนี่ยพอเห็นเนี่ยตะโกนด่ามาเรื่องมาจับไก่
แล้ววิ่งมาถึงเนี่ยปรีเข้ามาเนี่ยใช้มีดฟันเข้าคอก่อนเลย
จนเกิดการตะลุมบอลกันเกิดขึ้น พระป๊อกบอกขอยืนยันว่าไม่เคยสาวหมัด
ไม่เคยต่อยอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะฮะไม่เหมือนกับที่อีกฝั่งหนึ่งอ้าง
นี่อัตมาโดนเนี่ยฟันเข้าคออย่างนี้ก่อนเลย
พอตะลุมบอลกันทีนี้ก็เลยโดนทั่วตัวเลยเพราะอีกฝั่งหนึ่งมีมีด
ป๊อกบอกว่าที่ผ่านมายอมรับว่ามีเรื่องแคลงใจกับพระนพดล
เพราะอีกฝั่งนึงเนี่ยชอบพูดจาแขวะ ก็เลยเก็บความไม่พอใจเอาไว้นะ
ทีนี้พอเมื่อคืนเนี่ยมาเจอกันเผชิญหน้ากันมันก็เลยมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
เนี่ยเขารู้แล้วว่าเป็นผมแล้วเขาไปให้ปากคำว่า
เขาฟันเขาจ้วงไปแล้วแล้วเขาเพิ่งจะจำผมได้
เรื่องจริงเขาปาดมาที่คอผมก่อนหนึ่งทีดอกแรกเลย
ผมเลยจากนั้นก็เคย ฝุ่นตลบครับ ก็คือก็คือหมัดสดอย่างของผมอย่างเดียว
นี่ ใส่ สบงแล้ว ทรงอยากเลี้ยงไก่ เนี่ยเขารู้แล้วว่าเป็นผม แล้วเขา ไปให้ปา ค่ะ
เลยเป็นเรื่องเลยเมื่อคืน
เจ้าวาดวัดในไร่นะฮะที่จังหวัดระยองนะครับ
ท่านบอกว่าก็พอจะทราบข้อมูลว่าพระทั้งสองรูปเนี่ย
มีเรื่องหมางใจกันอยู่แต่ท่านก็ไม่ได้เรียกมาคุย
ก็คิดว่าก็โตกันแล้วน่าจะคุยกันได้หรือว่าคงไม่มีอะไรเกินเลย
พระป๊อกฝ่ายเจ็บเนี่ยนะฮะบวชมาสามพันศาแล้ว
ท่านเจ้าวาดบอกว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายอย่าง
เรียกมาเตือนหลายรอบทำทันบนมาสองครั้ง
บอกว่าถ้าเกิดมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกไม่ดีไม่งาม
ครั้งที่สามเนี่ยจะให้ศึกทันทีนะจนกระทั่งเมื่อคืนนี้

แต่เอาละพระป๊อกนี่ฝ่ายเจ็บใช่ไหม
แต่เพื่อให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝั่งท่านเจ้าวาดบอกเอางี้แล้วกัน
ทั้งสองรูปเลย พอได้ยินแบบนี้พระป๊อกนี่โอ้โหโวยวายเลยนะฮะ
ท่าทีแบบไม่พอใจเลยแต่สุดท้ายท่านเจ้าวาดบอกต้องยอมรับใน
สิ่งที่ทำลงไปนะฮะ แล้วท่านก็นี่เรียกมาอบรมสั่งสอนแล้วก็ให้

ศึกเสร็จเรียบร้อย คุณออสซี่ดลวีก็เลยถามกันอีกรอบนึง อ่าตอนนี้
ก็ เป็นทิศป๊อกแล้วนะทิศป๊อกกับทิศนพดล ว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เนี่ยนะ จะเคลียร์ใจอะไรกันหน่อยไหม เขาบอกเขาไม่เคลียร์นะฮะ
บอกไม่มีอะไรต้องเคลียร์ ไม่เคลียร์ใจกัน จากนั้นตำรวจก็มาคุม
ตัวทั้งสองคนไปสอบปากคำดำเนินคดีเพิ่มเติมที่โรงพักนะ
ครับเพราะว่ามีคนเจ็บนะฮะมีการใช้อาวุธกันมักคทายกของ
วัดนะครับพาคุณออสซี่ผู้สื่อข่าวของเราไปที่กุฏิของอดีต
พระนพดลนะฮะ นี่เป็นลักษณะเหมือนกับขนำไม้ชั้นเดียว จากการ
ตรวจสอบในกุฏิก็ไม่มีอาวุธอะไรนะครับไม่มีสิ่งของผิด
กฎหมายนะครับแต่ลานดินใต้ต้นไม้เนี่ยมันค่อนข้างรกทึบ
หน่อยแล้วก็มีไก่เยอะมากจริงจริงนะฮะนี่มีไฟฉายตกอยู่เห็นไหม
ตั้งแต่เมื่อคืนมรรคทายกบอกว่าช่วงเกิดเหตุไม่มีใครเห็น
เหตุการณ์นะครับมาเห็นกันอีกทีก็คือตอนที่พระป๊อกเนี่ย
เลือดเลือดโชคตัวแล้วนะฮะพระที่ก่อเหตุเนี่ยคือพระนพดล
เพิ่งบวชได้สองเดือนนะครับพระป๊อกก็บวชมาสามปีนะฮะ ต่างฝ่าย
ต่างก็สันโดดนะครับไม่เข้าสังคมกับพระรูปไหนส่วนชาวบ้าน
บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่เหมาะสมนะฮะพระอยู่วัดเดียว
กันถึงขั้นแบบโอ้โหมา แทงกันจนเจ็บอะไรขนาดนี้นี่ไก่เห็น
ฮะไก่เต็มเลยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เห็นว่าสมควร
แล้วที่ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยให้ศึกทั้งคู่นะครับ เรื่องทางคดีนะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับทางนายนพดลฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับส่วนข้อหาอื่นเพิ่มเติมเนี่ย
เดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลก่อนนะฮะ